โรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
ทางเจ้าของโรงแรมเขาก็มีการบูชาตั้งศาล
บูชาพ่อปู่นาคาธิราช
แต่ปรากฏว่าเอ๊ะ ตื่นเช้ามาจะมากราบไหว้

ก็ต้องไปเปิดกล้องวงจรปิดดูสิครับ
ว่าพ่อปู่หายไปไหนหายไปเองหรือเปล่า
หรือว่ามีคนขโมยแน่นอนครับ
พอภาพวงจรปิดเนี่ย เปิดดูแล้วเห็นชัดเจน
คุณรถเบนท์คันนี้รถหรูคันนี้
ขับมาจอดริมทางแต่คนขับรถเนี่ยนะฮะ
และคนนั่งด้านข้างคนขับเปิดประตูลงมา

มาที่ศาลพ่อปู่ของโรงแรม
แล้วแน่นอนฮะพ่อปู่นาคาธิราช

คือราคาค่างวดของพ่อปู่ราคาธิราช

แต่ทีนี้คนนี้เขามาขโมยกันทำไม

เพราะว่ากล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์วันที่สิบมิถุนายนที่ผ่านมาเมื่อคืนวันศุกร์
คนร้ายขับรถเบ้นสีดำไม่ทราบรุ่นเลขทะเบียนเห็นไม่ชัด
มาขโมยพ่อปู่นาคาธิราชนะฮะ
พ่อปู่ก็องค์เล็กนะขนาดความสูงแค่หนึ่งคืบ
ที่ถนนป่าแดดตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ทีมข่าวของเราไปสอบถามเลขาเจ้าของโรงแรม

เปิดเผยให้ฟังบอกว่าโรงแรมเปิดบริการมาเมื่อปลายปีที่แล้ว
ไม่เคยมีเหตุการณ์คนร้ายบุกมาขโมยทรัพย์สินในโรงแรมแต่อย่างใดเลยนะ
ทีนี้แปลกใจว่าคนร้ายบุกมาขโมยพ่อปู่

คือวันนี้ได้มาจุดทูปไหว้สารพ่อปู่
เพื่อให้ขอกิจการเจริญรุ่งเรืองนะ
มีแขกเรือเข้ามาเยอะแต่มองเข้าไปในศาล
เอ้า พ่อปู่หาย พ่อปู่ล่องหนแล้วนะครับ อืม
ท้ายที่สุดก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดูแหม

คนร้ายที่ลงมาขโมยก็แต่งตัวซะดีเลย
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีความชอบ
ต่อองค์พ่อปู่เป็นการส่วนตัวนะฮะ

เพราะว่า พ่อปู่นี่คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เป็นที่พึ่งทางจิตใจของโรงแรมเนี่ยครับผม
ราคาก็ไม่มากมากมายเท่าไหร่ครับ
แต่ราคา เป็นคุณค่าทางจิตใจของพนักงานทุกคนนะครับผม
แต่คนร้ายนี่ไอ้พอแล้วใจรถอะไรอย่างครับ
รถเบนท์นะครับขับมาครับ แบบรูปลักษณ์สันทัดก็ดีครับ
อายุได้ประมาณสักเกือบห้าสิบครับ

เขาบอกโอ้โหอยากให้เอาพ่อปู่มาคืนนะ
เพราะว่าพ่อปู่ก็ช่วยดนบันดาลให้โรงแรมของเรา
มีลูกค้ามีผู้มาใช้บริการเยอะนะฮะ
แล้วก็ภาพวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนนะฮะ
เดี๋ยวจะแจ้งความให้ดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ